คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว
กับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดค่ะ
วันนี้เป็นร้านแซ่บซีดหมาล่าฮาลานหาดใหญ่นะคะ
บอกเลยว่าจุดเด่นของเขาอยู่ที่นี่น้ำซอสสูตรลับ
รสชาตินี่กลมเผ็ดชาถึงโคนลิ้นเลยคุณ
ชาจากปลายลิ้นถึงลิ้นไก่

เอ้าก็หมาล่าถ้ามันไม่ชามันไม่อร่อย
และที่สำคัญวัตถุดิบของทางร้านเนี่ยสดใหม่แล้วสะอาดนะจ๊ะ
มีให้เลือกกว่าสี่สิบเมนูซึ่งเมนูยอดฮิตติดชาร์จของร้าน
ถ้าใครมาแล้วไม่สั่งก็คือเหมือนมาไม่ถึงร้านนะ
ต้องสั่งก็คือมาล่าเอ็นไก่กึบหน่อย
หมาล่าเนื้อพันเห็ดแล้วก็มีหมาล่าแซลมอนด้วยคุณ
หิวแล้วอะตามไปสั่งกันได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้

อะใครแชะไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
หรือจะให้เราเนี่ยฝากร้านนะครับก็เข้าไปได้นะฮะ
คุณส่งภาพมา สองถึงสาม ภาพหรือคลิปเนี่ยไม่เกินหนึ่งนาที

เดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทร้านให้กับคุณเอง